ไปดูอุบัติเหตุซ้ำซ้อนกันบ้างนะคะหลังจากที่ดาบตำรวจคนหนึ่งเนี่ย
จอดรถเสียบนทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีค่ะ
ทีนี้ก็มีดาวร้ายคณะลิเกชื่อดังขับรถผ่านมาแล้วก็ให้การช่วยเหลือ
โดยเขาเนี่ยขึ้นไปส่องไฟแฟลตมือถืออยู่ที่ท้ายกระบะจู่จู่ค่ะ
มีรถอีกคันขับมาพุ่งชนท้ายกระแทกดาบตำรวจเจ้าของรถจนเสียชีวิต
ส่วนตัวของลิเกหนุ่มก็กระเด็นตกลงไปด้านล่างจนเสียชีวิตเช่นกันนะคะ

โอ้โหซ้ำซ้อนกู ตาย กู

ทะเบียนผอพึ่งขอไข่ห้าหกสี่สามขอนแก่นที่วิ่งเสียหลักพุ่งชนรถที่กำลังจอดซ่อมอยู่ไหลทาง
ทำให้รถกระเด็นไปโดนผู้ที่กำลังซ่อมรถอยู่จนมีผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
คือดาบตำรวจณรงค์นินสุวรรณอายุ สี่สิบเจ็ด ปีผบ.หมู่งานอารักขาสองบก.อคฟ.และนายสลาวุธหรือเอ็กซ์
พงศวัสดิ์อายุ สามสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นนักแสดงดาวร้ายคณะลิเกชื่อดังเอกชัยราชันเสียชีวิตขาดที่
นายธีรพัฒน์พงศวัสดิ์ฉายาลำวงย้อนยุคสายันปัญญาพ่อของนายเอ็กซ์เล่าว่าช่วงเช้ามืดที่เกิดเหตุ
ลูกชายเห็นรถกระบะของดาบตำรวจณรงค์จอดเสียอยู่ข้างทางจึงตัดสินใจลงไปช่วยเหลือโดยปีนขึ้นไปท้ายรถกระบะและเปิดแฟลชโทรศัพท์มือถือโบกไปมาเพื่อส่งสัญญาณบอกว่าตอนนี้มีรถกำลังเสียอยู่
พี่สาวของนายเอ็กซ์เมื่อเห็นศพน้องชายถึงกับล้มทั้งยืนร้องไห้
พร้อมกับบอกว่าจะลงไปช่วยเขาทำไม
ด้านภรรยาของดาบตำรวจนรงค์บอกว่าสามีบอกเพียงจะรีบขับรถ
กลับไปหาแม่ที่จังหวัดสงคราเนื่องจากมีอาการป่วยหนัก
พยายามห้ามปรามให้เดินทางตอนเช้าแต่ไม่เป็นผล
ไม่นานได้รับโทรศัพท์แจ้งว่าสามีเสียชีวิต

ก่อนทราบว่าสามีต้องรีบไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนเดินทาง

ก่อนมีรถกระบะสีขาวขับมาชนซ้ำจนเสียชีวิต
ว่าอย่าไปอย่าไปฝนมันตกฟิล์มรถมันก็มืดเราขอให้มันสว่างก่อนแล้วค่อยไปเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่ได้แม่ไม่สบายเขาก็เพิ่งมาเขาก็ บอกว่าอย่าไปเลยเดี๋ยวให้มันมัน
ก่อน เขาก็เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารีบไปรีบมา นายอดิศักดิ์เจริญผลอายุ หกสิบสี่ ปี คนขับรถกระบะสีขาว
ยกมือไหว้ขอโทษพ่อของนายเอ็กซ์ดาวร้าย
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้
รับว่ามองไม่เห็นรถกระบะสีดำที่จอดเสียอยู่
จึงทำให้ขับพุ่งชนท้ายรถกระบะสีดำอย่างจัง
โดยไม่ได้แตะเบรก พ่อหนูตาไม่ค่อยดีค่ะหาหมออยู่ แกอายุเยอะแล้ว พ่ออายุเท่าไหร่ครับโทษโทษโทษ แล้ว แล้วเขาจอดจอดขวางทางด้วยครับสองเลน เขาคงเกิดอุบัติเหตุแล้ว เขาขวางสอง พ่อเป็นคน อืมเขาชนไอ้ไอ้นี่ชน
ผมมาเลนซ้ายผมก็เลยชนเขา เบื้องต้นตำรวจสน.คู่ขนานลอยฟ้า
แจ้งข้อหานายอดีศักดิ์สองข้อหา
คือขับรถประมาทเป็นเหตุทำให้ทรัพย์สินเสียหาย
และข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
สุชาดาสิริคงข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน